มาดูกล้องวงจรปิดที่ปราจีนบุรีหน่อยค่ะ
ร้านนี้มีกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ว่าคนร้ายก็พยายามก่อเหตุขโมยทรัพย์สินค่ะ

จับภาพนี้ได้เป็น

ไปบุกงัดร้านยี่สิบบาท
เราอย่าเรียกว่าบุกเลยเพราะว่าบุกมันดูอุกอาจใช่ไหม
แต่อันนี้ท่าทางเขาดูชิวมาก

โดยที่เจ้าของไม่อยู่และไม่ให้เจ้าของรู้ว่าเอาของไป

รูปร่างผอมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซน
สวมกระโปรงผมยาวนะคะใส่แมสสีดำ
เอาเสื้อคลุมปิดบังนะคะ
นี่คือ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ร้านขายของชำที่อยู่ปากซอยบ้านเกาะแคน
ถนนสุวรรณสอนกบินบุรีปาจินบุรีค่ะ
เจ้าของร้านเขาก็สำรวจหายไปหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
เงินเหรียญเอาไว้ทอนลูกค้าก็หายไปกว่า สองพัน บาท
เอาไปค่ะเนี่ยเข้ามาเลือกเลยเอานู่นเอานี่ไป
อีกร้านหนึ่งที่โดนก็เป็นร้านขายของยี่สิบบาท

คนนี้ไปงัดกันศาสตร์นะคะบนประตูหลังเข้าไป
แล้วก็เปิดประตูห้องนอนเข้าไปแต่อันนี้ไม่ได้ของไปนะคะ นั่น
เจ้าของบอกว่าร้านทั้งสองสาขาเนี่ยโดนคืนเดียวกันเลย
แล้วดูพฤติการคนร้ายเนี่ยเน้นหาเงินมากกว่าของ
แล้วค้นหาทรัพย์สินข้างในประมาณสิบนาที
ก็เนี่ยค่ะได้เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะ
ไปแจ้งความกับตำรวจหน้าตาลักษณะแบบนี้ค่ะ
เป็นสาวประเภทสองผมยาวสวมกระโปรงใส่แมสสีดำ
ใช้เสื้อคลุมศีรษะปิดบังใบหน้า
แล้วพยายามเอาเสื้อที่ใส่ไม้แขวนมาปิดกล้องวงจรปิด
แต่ภาพอันนี้ก็ชัดอยู่นะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่สุราธานีค่ะ
นี่คือร้านซ่อมมือถือผู้หญิงคนนี้พยายามจะเอามือถือมาซ่อม
คือเขาเอามาซ่อมนั่นแหละนะคะ อ่าดูปกติดี ดูปกติดี
แต่พอเธอให้ซ่อมแล้วเธอฉวยโอกาสถอดปลั๊กกล้องวงจรปิด
อันนี้คือคือโจรที่รู้ว่ามีกล้องจับภาพอยู่ โอ้โ
ก็พยายามถอดปลั๊กกล้องวงจรปิด
พอถอดเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไอแพดเนี่ยใส่กระเป๋าไป
แต่เธอไม่รู้ไงว่าเขาไม่ได้มีกล้องตัวเดียว

เอาเอาไอแพดใส่กระเป๋าไป
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดตัวอื่นมันจับเอาไว้ได้

อันนี้กลับมาอีกทีตอนตอน คนที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ไม่อยู่แล้ว มาละมาละ เออเนี่ย
แล้วก็เอาเอาปลั๊กออก เอาปลั๊กออก
เสร็จแล้วหยิบ ไอแพด ใส่กระเป๋าไป
แม่แต่มันคนละตัวกันนะคะมันมีหลายตัว
มันก็เลยเป็นหลักฐานชั้นดีเลยค่ะ
ย้อนกลับมาเอากระเป๋าผ้ามาวางใกล้ๆตู้มือถือแล้วไปเลือกชาร์จทำทีเลือกสายชาร์จ อืม
พอได้จังหวะก็ดึงปลั๊กกล้องออก นะคะ อ่า
หยิบไอแพทที่วางในตู้โชว์ใส่กระเป๋า
แล้วเดินออกไปที่รถมอเตอร์ไซค์หน้าร้าน
แล้วแถมกลับมาเนี่ยเสียบปลั๊กกล้องไว้ตามเดิมด้วย แม่
ภาพจากกล้องนั้นก็จะมืดไป มืดไปแบบพักหนึ่ง ครับ
แต่กล้องตัวอื่นเนี่ยมันจับไว้ตลอดค่ะ
นะคะเนี่ยค่ะหลังเกิดเหตุเจ้าของร้านเขาเลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานี
ติดตามตัวผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ